หม้อสองใบนะครับที่มีผ้าแดงเนี่ยปิดเอาไว้

เมื่อวานนี้มีชาวบ้านที่ชนบุรีไปเจอช่วงเย็น

ใช่ต้องให้พระสวดทำพิธีให้ก่อน
เรียกกู้ภัยมากู้ภัยก็ไม่กล้าเปิด ใช่
มีใครจะมาทำอะไรลักษณะจับวิญญาณถ่วงน้ำอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
ข้างในเปิดมาเจอโครงกระดูกมนุษย์ขึ้นมานี่ยุ่งอีกนะ
ก็ไปให้พระที่วัดใกล้ท่านเปิดให้นะครับ
ก็มีลักษณะเหมือนเป็นกระดาษเงินกระดาษทอง

คาดว่าจะเป็นลักษณะการทำพิธีสะดอกเคราะห์
ของคนไทยเชื้อสายจีนอะไรพวกนี้ก็ได้นะ
เราก็พยายามจะไล่ไปให้นะครับว่าแถวนั้นมีสารเจ้าอะไรยังไงไหม
เขาจะให้ข้อมูลว่ายังไงบ้างนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับดูเหตุการณ์เมื่อวานก่อนนะครับ
หม้อดินเผาปริศนาสองใบลอยน้ำมานะครับ
มีผ้าสีแดงเนี่ยคลุมปิดอยู่นะแล้วก็มีลักษณะเหมือนกับหยดเทียนเอาไว้ด้วย
ทีแรกก็คิดว่าจะเป็นห่วงวิญญาณตามความเชื่อ
หรือว่าใครทำเรื่องราวอาถรรพ์เล่นของอะไรหรือเปล่า
ชาวบ้านไปเจอที่คลองส่งน้ำชลประธานข้างอ่างเก็บน้ำบางพระ
ที่ตะบนบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ
แต่ชาวบ้านบางคนบอกว่าโอ้โหผมเห็นลอยมาตั้งแต่สองวันก่อนแล้ว

แต่เมื่อวานมีคนที่เจอก็เลยแจ้งกู้ภัยดีกว่านะ
คือทางคนหาปลาที่ไปเจอเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็มากับเพื่อน

พอมาถึงตรงนี้ก็เจอหม้อสองใบนี้นะครับ
เป็นหม้อดินเผามีผ้าแดงคลุมลอยติดริมตลิ่งอยู่
ก็เลยเชื่อว่าจะเป็นหม้อดินถวงวิญญาณมีมนต์ดำ
หรืออาจจะมีกระดูกมนุษย์แจ้งกู้ภัยให้มา
กู้ภัยก็มามาเอาไปแต่กู้ภัยก็ไม่กล้าเปิดนะครับ
ก็เลยไปหาพระสงฆ์ที่วัดตะโปธารามในพื้นที่บางพระนี่แหละ
ให้ท่านช่วยทำพิธีเปิดหม้อให้เพื่อจะดูว่าเออข้างในมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
พอเปิดออกมานะครับตรวจสอบข้างในมีกระดาษที่เขียนลักษณะเป็นอักษรจีน
แต่ว่ามันเลอะน้ำเพราะว่าลอยน้ำมานะครับมันก็เลยอ่านไม่ออก
มันก็แบบลอกลอกไปหมดนะครับมีผ้ายันสีแดงมีกระดาษเงินกระดาษทอง
แล้วมีผู้กันจีนด้วยไม่มีกระดูกมนุษย์นะ
ไม่มีอะไรที่เป็นลักษณะเหมือนกับสะกดวิญญาณจับวิญญาณถ่วงน้ำ
เล่นมนต์ดำคุณสัยอะไรทั้งสิ้น

พ่อท่านก็สวดบังสุกุลให้เพื่อความสบายใจ
จะได้อุทิศส่วนกุศลให้กับใครก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหม้อดินเผาสองใบนี้
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ท่านอายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วเป็นพระที่วัดตะโปธารามนะครับ
ท่านบอกว่าเมื่อวานนี้ญาติโยมก็นำหม้อดินมาไม่มีใครกล้าเปิดนะครับ
เพราะกลัวจะเจอสิ่งไม่ดีเข้าตัวหลวงพ่อก็เลยทำพิธีเปิดให้
เพราะว่าเป็นพระท่านก็ไม่กลัวเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ความคิดเห็นของหลวงพ่อเนี่ยคาดว่าคงเป็นชาวบ้านที่มีความทุกข์มีเคราะห์หรือกำลังเจ็บป่วย
อาจจะไปหาหมอลักษณะหมอผีหมอทรงเจ้าทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
แล้วเขาบอกให้เอาใส่หม้อดินเผาแบบนี้แล้วก็คลุมด้วยผ้าแบบนี้
แล้วจะหายเนี่ยเขาก็เลยอาจจะทำนะครับซึ่งคนที่ทำหม้อดินแบบนี้
น่าจะเป็นคนจีนหรือไม่ก็คนไทยที่นับถือรัฐธิเกี่ยวกับความเชื่อของชาวจีน
เพราะว่ามีอักษรจีนแล้วก็มีกระดาษเงินกระดาษทอง
แล้วระแวกนี้ก็มีสารเจ้าตั้งอยู่หลายที่
เขาก็เอามาให้ดูเขาไม่กล้ากันนะ อัตมาก็ มันคงไม่มีอะไร
เปิดได้หมดนะเป็นผ้าเนาะ อย่าระเบิดอย่างเดียว
คิดว่าจะเป็นมาจากศาลเจ้านะ แล้วก็ อาจจะสะกดวิญญาณอาจจะ
คนที่ไปหาคนที่เอามาปล่อยอาจจะโดนผีหลอกหรือโดนผีเข้า
อะไรพวกเนี้ยนะก็เลยไปให้หมอให้เจ้าสะกดวิญญาณ
เข้าหม้อเอามาผูกลอยตามโบราณว่างั้น
โบราณเขาบอกอะผีมันจะกลัวพระใช่ป่ะ
ถ้ามันมีผีจริงมันก็ต้องกลัวพระจริงอัตมาก็ไม่ทำอะไร
ก็เปิดให้เขาดูแล้วก็ตามพิธีศาสนาก็คือบังสกุลให้เขาแล้วก็ ทุบหม้อให้มันแตกแล้วเผาไฟซะจบ
นี่ฮะหลวงพ่อท่านก็ช่วยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็เลยไปที่ศาลเจ้าพ่อเตียวหุยนะครับอยู่แถวขอบอ่างเก็บน้ำบางพระ
ไม่ไกลจากจุดที่พบหม้อดินลอยน้ำอยู่

นางสาวนรมนบอกว่าหม้อดินที่พบเป็นการทำพิธีสะดอกเคราะห์

อย่างเช่นคนที่มีอาการเจ็บป่วยมาทำพิธีลักษณะแบบนี้
การเจ็บป่วยจะลดลงหรือว่าหาย
ซึ่งทั้งหมดเป็นความเชื่อของชาวจีน
แต่ว่าทำพิธีลักษณะแบบทางไทย

แต่ก็คือเอาความเชื่อชาวจีน
มีกระดาษเงินกระดาษทองเขียนตัวอักษร
หม้อดินเผาแล้วก็เอาหม้อดินนั้นไปลอยน้ำ
แต่ทางสรรเจ้าเตียวหุยแห่งนี้
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาไม่ได้ทำนะฮะ
เพราะระแวกรอบอ่างเก็บน้ำบางพระตรงนี้เนี่ย

ยืนยันว่าเขาไม่มีการทำพิธีสะดอกเคราะห์

มันเป็นมันเป็นเรื่องของพิธีกรรมของของความเชื่อของแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่เนาะสมมุติคนไทยอาจจะใช้ผ้าขาวสมมุติเนาะอาจใช้ผ้าขาวผ้าใช้ผ้า
ขาวอะไรแบบนี้คนจีนหรือตามสรรเจ้าอะไรเขาทำเขา
ก็ต้องเป็นผ้าแดงของเขาอะไรแบบนี้มากกว่า
ไม่ไม่ไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่กลัวไม่ใช่ เราว่าไม่ใช่นะเราว่าไม่ใช่ ไม่มีอะไรเลย ในนั้น ในหม้อนั้นไม่มีอะไรเลย แก้เคล็ดนี่แก้เคล็ดอะไรอะที่เขาแก้เคล็ด เหมือน ประมาณ สะเดาะ เคราะห์เนาะ สะเดาะเคราะห์ สมมติว่า สมมติว่า สมมติคุณมาคุณบอกว่าคุณดวงไม่ดีมันมีหลายอย่างนะ แก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์ เออพวก ปัดเป่า
คุณโดนลมเพลลมพัด

ปวดเดินไม่ได้หาหมอไม่มีสาเหตุ

ให้คนที่มาหาแล้วมันสบายใจ
อันนี้เฉพาะกรณีนี้นะฮะ

ให้มาดูให้หรือแจ้งตำรวจให้มาดูให้เพื่อความ